ถ้านี้เจ็ดร้อยแล้วก็ ถือว่ากลางๆนะ

อืมอืมอืม อืม อร่อย

อ๋อปลาไข่มันพัน ตัว อืม อืม

ไป หมดแล้วหมดแล้ว

ไปไปไป นิดเดียวเร็ว

เร็วเร็ว ไปเร็วไปเร็ว

ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปครับไปครับไปครับ
ไปเลยพี่ เออ อึ๊บ

ทอดทอด ไปไปไป เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เราไปทันเขาไหมเนี่ย

อยู่มาทิ้งพี่ไปแล้วพี่จะไปยังไง
ตรงนะคุณนะเฮ้ยแต่กี้ก็ แซลมอนดีนะ ครับผม ไก่

ว่าผมไม่เคยกินแบบนี้เลยนี่ครั้งแรกเลยว่ะ

ไปไปไปไปวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง ไปพี่ไปพี่

อยู่ไหน สวัสดีครับ พร้อมครับ

วางเงินจำนวน สามร้อย บาท

ไป ไปแล้ว ตรงเลยคุณ ไปเลยฮะ อยู่ไหนอยู่ไหนนี่ไงนี่ไง
ทีมคุณพลากุ้ง วางเงินจำนวน หนึ่งร้อย บาท

หนึ่งในร้านติ่มซำชื่อดังในอำเภอหาดใหญ่

ติ่มซำที่มีความตั้งใจ
ที่มาในราคาที่จับต้องได้
พร้อมทั้งตกแต่งสไตล์ Chinese Vintage

เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าวัยรุ่น
และยกบรรยากาศคลาสสิกของร้านติ่มซำ
ในไต้หวันมาไว้ที่นี่

เมนูของเราคือซาลาเปาหมูย่าง
ซาลาเปาหมูย่าง โอ้โห ครับ

ขอบคุณมากครับ มาครับ เดี๋ยวของผมเลยของผมเลย
เอาผมเลยอันนี้ปล่อยเขายกเองปล่อยยกเองของผมของ ผม อ่ามามามา

เมนูของเราคือซาลาเปาหมูย่างลูกยี่สิบห้าบาท ลูกยี่สิบห้า
ลูกครับ สี่ลูกครับผม แม่ขอบคุณโอ้โหร้อนก็ไม่พอ โอ้ยสบายเลยพี่พาไปสามลูก ดีนะพี่เราถอยจากห้าร้อยมาเลยสามร้อยไม่งั้นแล้วก็ โอ้โห ผมจะใช้เวลาอยู่ร้านนี้เร็ว
อุ้ยร้อน ร้อนร้อนอุ้ยเฮียเขาเฮียเขาของจริงเลยว่ะร้อนจริง ร้อนร้อนร้อนร้อนร้อน

เมนูซาลาเปาหมูย่าง
เมนู signature ของทางร้าน
ที่ไม่ว่าใครมาก็ต้องสั่ง
ซาลาเปาแป้ง charcoal ที่เหนียวนุ่มแบบโบราณ
จุดเด่นอยู่ที่ตัวไส้ที่นำหมูมาย่างจนหอมกรุ่น
ได้กลิ่นหอมของเตาย่างได้อย่างชัดเจน
ได้รสที่กลมกล่อมไม่หนักหวานเข้าเนื้อหมูย่างได้อย่างลงตัว
สีมันอย่างงี้คือสีอะไรอะสีมันแบบเทาๆอะ อืม อ๋อ เฮ้ยอร่อยว่ะ charcoal พี่

ชาโคพี่

เคยดูมายากลเปล่า หนึ่ง สอง ไงครับ

เยาะเย้ย

ลอดใต้รถไฟฟ้าอารีไปครับ

มา เดี๋ยว

ดีนะเมื่อกี้ ร้อยเดียว

ถ้าเกิดเป็นของหวานนี่แย่เลยอะ

โอ้ โอเค